ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่ายังไม่ได้รับรายงานนะคะ
เรื่องของการออกหมายจับสองในตำรวจสังกัดกรมสอบสวนคดี
ขอสำหรับ ผู้บัญชาการตำรวจว่ายังไม่มีรายงานในเรื่องนี้นะคะ
ในเรื่องของคดีหมินสถาบันเบื้องสูงในเรื่องของการออกหมายจับตำรวจค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าว
เกี่ยวกับการออกหมายจับ สองในสี่นายตำรวจที่ถูกคำสั่งให้มาช่วยราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและได้ลาออกจากราชการ
เพราะอาจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
ร่วมกับพันตำรวจตรีปรากรมวารุณประภา นายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือหมอยอง
และนายจิระวงศ์วัฒนเทวาสินผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ระบุนะคะว่ายังไม่ได้รับรายงาน
จากพลตำรวจโทศรีวรารังศิพรามนกุลรักษาราชการแทน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ว่าจะมีการออกไหมจับอดีตสองนายตำรวจหรือไม่
แต่หากพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงบุคคลใด
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
พนักงานสืบสวนสอบสวนได้ขอสารทหารออกหมายจับ

มีความสนิทสนมกับพันธมตรีปรากรม
และมีพฤติกรรมแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง

ซึ่งคาดว่าพนักงานสืบสวนสอบสวน
จะยื่นขออนุมัติหมายจับอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้ค่ะ